เมื่อวานนี้มีคุณแม่คนหนึ่งเขาเตรียมของขวัญให้กับลูกชาย
ลูกชายอยากเป็นนักบอลซื้อรองเท้าสตั๊ดเอาไว้ให้ลูก
ลูกก็ไปซ้อมบอลที่โรงเรียนแต่ขากลับ
ลูกกับเพื่อนแวะเล่นน้ำที่ฝ่ายน้ำล้นจมน้ำตายครับ
คุณแม่สุดเศร้าเสียใจมากครับ
เขาว่าสามเห็นแล้วสอง

จมน้ำครับคือ
เด็กกลุ่มนี้เขาไปเล่นฟุตบอลที่โรงเรียนก่อน

แวะเล่นน้ำตรงนี้เป็นฝ่ายน้ำล้น
ฝ่ายน้ำล้นห้วยหนองแซงบ้านใหม่ศรีปฐุม

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีเด็กผู้ชายห้าคน

กลับมาคุณสังเกตนะที่ฝ่ายน้ำล้นเนี่ย
มันจะมีเหมือนกับเป็นสโลปตรงขอบปูนตรงนี้
เด็กเขาก็จินตนาการว่ามันเหมือนสไลเดอร์

คิดว่าอาจจะไม่ลึกมากตามภาษาลงไปเล่นปรากฏว่า

เด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองเองนะครับ
น้ำลึกสามเมตรนี่คือมิดหัวผู้ใหญ่เลยนะ
ผมสูงเมตรเจ็ดสิบกว่าก็มิดหัวผมนะฮะ
แล้วเด็กอายุสิบกว่าเองเนี่ยยังตัวไม่สูงมาก

ส่วนเพื่อนอีกสองคนไม่ได้ลงเล่นด้วย
แต่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าช่วย
วิ่งไปตามชาวบ้านแต่สุดท้ายไม่ทันครับ
มาถึงเนี่ยกว่าจะค้นหาร่างเจอก็ผ่านไปหลายสิบนาที
สุดท้ายพบร่างสามคนเด็กชายภูตะวันอายุสิบเอ็ด

และเด็กชายสิงหามีชื่อเล่นว่าน้องตะวันอายุสิบสองครับ
ครอบครัวของน้องตะวันครอบครัวของหนึ่งในผู้เสียชีวิตบอกว่า

คุณแม่พักขพรหรือว่าคุณแม่ฟ้าอายุ สามสิบ
แม่ของน้องตะวันเด็กชายสิงหาเนี่ยนะครับ ค่ะ
จัดงานศพอย่างเรียบง่ายที่บ้าน
บรรยากาศก็โศกเศร้ามีคุณย่าซึ่งเป็นคนดูแลน้องแต่เล็ก
ก็มาร้องห่มร้องไห้ที่หน้าโรงศพ
คุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้วันแม่ใช่ไหมครับ
รอลูกกลับมาเดี๋ยวถ้าลูกกลับมาไหว้แม่
เตรียมของขวัญจะให้ลูกด้วย
เพราะความฝันน้องตะวันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
แล้วเขารักการเตะบอลมากก็เลยไปเตะบอลกับเพื่อนไงฮะ
ก่อนจะแวะเล่นน้ำขากลับบ้านแล้วจมน้ำตาย
แม่บอกว่าทำได้แค่เอารองเท้าสตั๊ดใส่ลงไปในโรงศพให้ลูกชาย
ย่าก็บอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะสูญเสียหลานไปกระทันหันแบบนี้ครับ
ของเขาเนอะ ใส่ให้ด้วย

ค่ะใส่ใส่ให้เปิ้ลเข้าไปด้วยรองเท้าที่เปิ้ลเอาไปที่จมน้ำนั่นแหละค่ะ รองเท้าสตั๊ด ที่เตรียมจะไปเตะ บอล ค่ะใช่เปิ้ลเอาไปด้วยค่ะก็เลยใส่ให้เปิ้ลเลยค่ะ ก็เลยใส่ไปให้ใน
โรงศพด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ แสดงความเสียใจกับคุณแม่แล้วก็อีกสองครอบครัว